ก็ไม่ใช่ว่ามีใครเอาชื่อไป ฝากเงินไว้แล้วก็รับเงินแทนครอบครัวแต่ว่าครอบครัวบอกว่าเขาไม่ได้เลย
นี่ฮะเธอก็เอาสมุดบัญชีนะการฝากเงินต่างเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
บอกว่าต้องการร้องขอความเป็นธรรมหน่อยนะ
เพราะว่าไม่ได้รับเงินจากกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์อสมอำเภอเมืองบุรีลำ
จำนวนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทซึ่งจะต้องจ่ายให้เป็นค่าปลงศพนี่ฮะ
รูปของคุณแม่ของเธอ ชื่อว่านางทองเพียรชมพูกุลอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งเสียชีวิตด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
คือนางสาวชนธิดาเนี่ยบอกว่าตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแม่เป็นอสม.
ทางครอบครัวก็เอาหลักฐานมาแสดงนะครับบอกว่าเป็นสมุดบัญชีชำระเงินประจำตัวสมาชิก
กองทุนชาปนกิจสงเคราะห์อสมอำเภอเมืองบุรีลำของคุณแม่ก็คือนางทองเพียร
แต่ทำไมพอแม่เสียชีวิตถึงไม่ได้เงิน ทั้งๆที่ส่งเงินเข้ากองทุนมานานกว่า สิบหก ปี
เขาบอกเขาไม่เคยรู้จักชื่อนี้เขาทำงานแบบเปิดสมุด
เปิดอะไรนะพี่ในระบบมันต้องมีอยู่แล้ว
หนูว่านะเพราะว่าที่หนูไปที่อำเภอวันนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเห็นชื่อยายส่งมาตลอดอยู่แต่ปีนี้ไม่มีเขาพูดอย่างนี้
นี่ฮะเธอก็บอกว่าเนี่ยหลักถงหลักฐานมีหมด
เราก็ต้องสอบถามแล้วครับผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบ
ก็ตรวจสอบยังต้นทางเลยนะครับไปคุยกับนายธัญญาประวันรำ
เป็นประธานกองทุนชาปนกิจศพอสมอำเภอเมืองบุรีลำ
นี่ฮะ ก็เดินทางมาหานางสาวชนธิดาลูกสาวของผู้ตายเลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวขอทำความเข้าใจหน่อยนะขั้นตอนการทำงานระเบียบของกองทุนเนี่ย
ของอำเภอเมืองบุรีรำเนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อต้นปี
มกราคมที่ผ่านมา พอมารับตำแหน่งก็จัดระเบียบขึ้นใหม่
โดยเฉพาะเรื่องผู้รับผลประโยชน์ที่มันมีปัญหามาตลอด
มีการจัดแบ่งสายให้ประธานระดับหมู่บ้านเป็นผู้เก็บเงินสมทบให้
ก็จะเก็บเป็นรายปีแล้วต้องส่งไปให้ประธานระดับตำบลต่อ
เพื่อเอาไปส่งให้กองทุนอสมระดับอำเภอเมืองเป็นขั้นตอนอย่างนี้
หลังจากนั้นกองทุนจะออกใบเสร็จรับเงินให้มันจะเป็นแบบนี้
กรณีของนางทองเพียรที่เสียชีวิตแล้วลูกสาวบอกไม่ได้รับเงินเนี่ยจากการตรวจสอบ
ทางนายธัญญาเขาบอกว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่พบแม้แต่ใบสมัครของนางทองเพียรนะฮะ
ในการเข้าร่วมกองทุนนะครับ
เบื้องต้นสรุปได้ว่ามีสองคนที่รู้เรื่องนี้ดี
ก็คือประธานอสมระดับหมู่บ้านกับประธานอสมระดับตำบล
คือสรุปแล้วเก็บเงินสมทบเขาแล้ว
แต่ไม่เอาเข้ากองทุนระดับอำเภอ

ผมมองเลยว่าเป็นประเด็นการสื่อสาร
ระหว่างในระดับอำเภอกองทุนระดับอำเภอลงมาที่ตำบล
แล้วปัญหามันไปติดที่ตำบลกับหมู่บ้าน
เพราะในกติกาก็คือว่าให้อสมแต่ละคนรวบรวมกับประธานหมู่บ้าน
แล้วหมู่บ้านส่งตำบล ตำบลก็ส่งไปที่ กองทุนในระดับอำเภอ
ซึ่งพอถึงอำเภอปั๊บอำเภอก็จะมีใบเสร็จเหมือนที่รู้นะเนาะ

วันนี้ เท่าที่ลงมาสัมผัสจริงเห็นได้เลยว่า
เงินส่วนนี้มีอยู่สองคนที่รู้
หนึ่งประธานอสมระดับหมู่บ้านสองประธานอสมระดับตำบล

ครับ อ้าว
กองทุนระดับอำเภอเขาบอกเขาไม่ได้เงินจากหมู่บ้านกับตำบล
เราก็ไปถามหมู่บ้านกับตำบล
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามไปยังนางเจียมกบินรำอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นประธานอสมหมู่สิบเจ็ดนะฮะ
บอกว่าหลังจากมีประธานกองทุนคนใหม่ระดับอำเภอมาเนี่ย

บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้สมุดและให้กรอกใบสมัครแล้วก็ยื่นกองทุนตามระดับขั้นตอนอะไรก็ว่ากันไป

ใบเสร็จรับเงินเนี่ยจะไม่ได้ออกทันทีนะครับ
คือจะไปออกรวบยอดตอนที่คนที่ฝากเงินในกองทุนเขาเสียชีวิตนะ
แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมกรณีนี้เนี่ยชื่อของนางทองเพียรเนี่ยถึงไม่มีชื่อในระบบ
ยืนยันว่าเก็บเงินจากนางทองเพียรจริง
พอเก็บมาแล้วเนี่ยเธอเป็นประธานระดับหมู่บ้านอสมหมู่บ้าน
ก็ส่งไปให้ประธานระดับตำบล ส่งตามขั้นตอนเลย
เราก็ไปถาม ประธานตำบล ใช่ อืมเราถามให้ทุกขั้นตอน
นายจักรพงศ์ขชุนรำอายุสี่สิบหกประธานอสมตำบลบ้านยางบอกว่า
ที่ทางประธานหมู่บ้านเขาบอกว่าส่งเงินมาให้เนี่ยระดับตำบลเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้นะฮะยืนยันไม่เคยได้รับเงินจากนางทองเพียรผู้ตายเลย
เพราะเวลาที่เขาได้เงินระดับหมู่บ้านมาเนี่ยยืนยันว่าจะลงบัญชีอย่างละเอียด
ถ้าเขาได้เงินมาเขาก็ส่งต่อไประดับอำเภอนะทุกรายก็ไม่มีปัญหา ค่ะ
ทางผู้เสียชีวิตเนาะเขาว่าเขาส่งเขาส่งที่ที่ประธานหมู่บ้าน
และประธานหมู่บ้านว่ามาส่งที่ผมกรณีอย่างนี้ที่ส่งที่ผมไม่ใช่หรอกครับ
คือส่งเอกสารคือต้องให้ให้พอท่านเซ็นก่อน ปีนี้มันมันจะสมัครใหม่นะครับ
มีมีกรรมการใหม่ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนแนวทางใหม่คือต้องสมัครใหม่
ผมก็รับช่วงจากพอพอเซ็นเสร็จผมก็รับช่วงแค่นำไปส่งให้กรรมการ
แค่นั้นครับว่าจะอยากขอความเป็นธรรมในกรณีนะครับในกรณีนี้
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียครับ ไอ้เรื่องส่วนได้ส่วนเสียไม่มีเลยครับ
คือคืออาสามาทำให้ครับจิตอาสาอาสามาทำให้
เราก็ยังไม่ได้ใบเสร็จทันทีเนาะ ครับ แต่ใบเสร็จเราเพิ่งมาได้ตอนที่
ยายแกเสียแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าของยายแกตกหล่น
เพราะว่าประธานเขาไม่ได้ให้เราเอาใบเสร็จมาให้เราเลยเรา
ถ้าเอามาให้เราเลยเราก็จะพอรู้ว่าใบเสร็จของยายสมุดของยายตกหล่น
เราก็จะได้รีบส่งไปเนอะแต่อันนี้เราได้จนตอนยายที่แกเสียแล้ว
พอเราแจ้งไปเขาก็บอกว่าไม่มีชื่อยาย อ่าก็กลายเป็นว่าตอนนี้ก็โยนกันไป
โยนกันมา จากหมู่บ้านไปตำบลไปอำเภอนะฮะ นั่นน่ะสิคะ
แต่คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือคนนี้ครับนางสาวชนธิดาบอกว่า
แล้วใครจะรับผิดชอบ คือกระบวนการทำงานเนี่ย
เธอจะไปรู้ได้อย่างไรสมาชิกไม่รู้หรอกว่าเขาไปส่งเงินกันเป็นทอดทอดยังไง
ค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวไปแจ้งความกันแล้วกัน
ที่สพมบุรีลำเธอบอกว่าเดี๋ยวให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ
แล้วก็สืบหาความจริงให้กันแล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ย
เงินที่แม่เธอฝากเอาไว้ตลอดเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหน อืมนะคะ